ก้าวไกลออกมาแสดงจุดยืนมาแสดงความชัดเจน

ทางเลขาต๋อมคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาก้าวไกลเนี่ย
ก็มีการแถลงผลการประชุมพักช่วงเย็นเมื่อวาน
บอกว่าผลการประชุมสอสอพักมติออกมาแล้วนะ
เป็นเอกฉันนะไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายก
ของรัฐบาลผสมข้ามคั่ว
จะแสดงจุดยืนแหละว่าเราไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่ง
ของการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
ข้อ สาม เหตุผลคืออะไรบ้าง
รัฐบาลผสมข้ามขั้วที่มีพรรคเพื่อไทย

มีการนำพักรัฐบาลคั่วเดิมเกือบทั้งหมด
มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยเท่ากับอะไร
เป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ประชาชน

สองรัฐบาลผสมแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่การปิดสวิตช์สวแต่มันเป็นข้ออ้าง
เพื่อปิดสวิตช์ก้าวไกลต่างหาก
และข้อสามเชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาล
โดยเกรงใจผู้มีอำนาจ

จะไม่สามารถผลักดันวาระที่ก้าวหน้า

ว่าการไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายก
ที่เป็นรัฐมนแคนดิเดตนายกแบบผสมข้ามคั่ว
ก้าวไกลไม่ได้พิจารณาที่คุณสมบัติของตัวแคนดิเดต

คุณเศรษฐาก็เป็นกระแสข่าวเป็นข่าวอยู่ใช่ไหม
แต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนทางการเมือง
และคำสัญญาที่ได้ให้ไว้กับประชาชนคือ
มีเราไม่มีลุง มีลุงไม่มีเราตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้ว
แล้วก้าวไกลไม่สามารถตระบัดสัตว์ต่อประชาชนได้
ฉะนั้นในการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้
ก้าวไกลก็เลยมีมติไม่โหวตให้นายกจากเพื่อไทย
ส่วนจะใช้การออกเสียงว่าไม่เห็นชอบหรือว่างดออกเสียง
อันนี้อยู่ระหว่างการ คุยกันอยู่นะคะประการที่สองครับ